คุณผู้ชมครับจำเรื่องของน้องเบสได้ใช่ไหมฮะ
น้องเบสเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นชาย

น้องเนี่ยชอบเรื่องของคอสเพลย์มาก

ว่าเดี๋ยวจะไปประกวดคอสเพลย์ที่ต่างจังหวัดนะ

แต่พ่อเป็นห่วงว่าโอ้โหช่วงนี้ลูกโค
เดินทางเลยนี่คือน้องเบสนะฮะ คือน้องอาจจะมีอะไรเก็บกฎไว้หลายอย่างด้วย
สุดท้ายน้องก็เลยเขียนจดหมายทิ้งเอาไว้นะฮะแล้วก็หายตัวไปจากบ้าน
มีรหัสลับเรื่องของประตูแดงซึ่งมันเป็นที่ตกปลาของเขากับเพื่อน
สุดท้ายน้องเนี่ย เดินลงไปในคลองแถวนั้นแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
งมขึ้นมาก็เสียชีวิตแล้ว น้องเขียนสั่งเสียเอาไว้เนี่ย
บอกกับคุณพ่อเพราะคุณพ่อเขาเป็นนักดนตรีเขาเป็นมือเบสเก่า นะ
แล้วชอบเล่นกีต้าให้ลูกชายฟัง บอกว่าอันนี้เป็นวันที่งมศพขึ้นมา
ที่พ่อตามไปแล้วแล้วก็ไม่ทันนะฮะ บอกว่าวันที่ชาปนกิจวันเผาศพเนี่ย
พ่อเล่นกีต้าให้ฟังหน่อยนะ ส่วนเพื่อนสนิทเนี่ยให้แต่งชุดคอสเพลย์ที่เขาชอบมากให้หน่อย
นี่คือคุณพ่อของน้องเบสครับ คุณพ่อสมศักดิ์นะฮะ
วันนี้ร้องเพลงเจ็บช้ำนะที่งานชาปนกิจศพของลูกชาย
ส่วนเพื่อนสนิทชื่ออามเนี่ยน้องเบสเขาเขียนสั่งเสียไว้
บอกให้อาร์มใส่ชุดคอสเพลย์ให้หน่อยนะชุดที่เขาเนี่ยฮะชุดถือดาบเนี่ย
สีดำซ้ายมือเนี่ยฮะเพื่อนก็ใส่มาให้
คือพ่อนี่ร้องไห้นะฮะระหว่างที่ร้องเพลงให้ลูกชายฟังนะครับทุกผู้ชมครับ
พ่อทำได้แล้วนะลูก พ่อทำได้แล้ว
พ่อไม่มีคำว่าเดี๋ยวอีกแล้วลูก
วันแรกที่เกิดเหตุเนี่ยคุณพ่อบอกว่า
คือเล่นกีต้าวันงานลูกชายเผาศพตามที่เขาขอไว้

ค่ะตอนแรกพ่อจะไม่เล่นด้วยซ้ำพ่อบอกไม่ไหว
นี่ครับท่านผู้ชมครับ จากนั้นก็เป็นพิธีชาปนกิจศพน้องเบสนะครับ
คือคุณพ่อคุณแม่น้องเบสบอกขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์
ก่อนจะถึงเวลาเผาจริงไม่ไหวจริงฮะ
จนถึงเวลาที่สับปะเรอก็เปิดโลงให้ญาติดูหน้าผู้ตายเป็นครั้งสุดท้ายครับ
แล้วก็มีพิธีชาพนักกิจศพนะครับ
นี่คุณพ่อนี่คือเป็นลมเลยนะฮะตอนถึงเวลา นำลงศพลูกชายใส่เตาเผาครับ
ครอบครัวต้องช่วยกันประคองกลับบ้านนะครับ
พอถึงเวลาเผาจริงนะฮะคุณพ่อก็เป็นลมเลยนะฮะ
น้องอาร์มเพื่อนสนิทของน้องเบสเนี่ยบอกว่าอยากจะบอกว่าขอให้เพื่อนไปสู่พบภูมิที่ดี
แล้ววันนี้ตัวเขาก็ได้ทำตามความฝันของเพื่อนแล้ว
คือเอาชุดคอสเพลย์ชุดนี้ที่เพื่อนชอบมากเนี่ยเอามาใส่ให้ตามที่เพื่อนเขียนสั่งเสียไว้
เพราะเพื่อนไม่มีโอกาสได้ใส่ไปประกวดแล้ว
หลังจากนี้จะนำชุดไปคืนคุณพ่อนะ
เพื่อให้คุณพ่อเนี่ยเก็บเอาไว้เป็นตัวแทนของเบส
คือเขา ตอนนี้เขาจะใส่ไปงาน แต่พอไม่มีโอกาส
ผมต้องให้ผมใส่เหมือนแบบจะสื่อว่าเหมือนเป็นมิตรภาพครับ
เขาชอบเรื่องนี้มากเขาเลยซื้อมาขอแบบติดติดงอมแมมเลย
แล้วเขาชอบตัวละครตัวหนึ่งขอให้มึงไปมีชีวิตที่ดีกว่า
ก็คือตอนที่ตัวเองได้เล่นกีต้าร้องเพลงส่งดวงวิญญาณลูกชายเนี่ย
แหละนะที่ผ่านมาลูกขออะไรพ่อบอกพ่อก็พยายามจะบอกตรงนั้น
ห้ามตรงนี้เป็นห่วงตรงนั้น ตอนนี้พ่อบอก พ่อเข้าใจแล้วเพลง
สื่อความหมายความเป็นตัวตนความรู้สึกของลูกชายทั้งหมด
เลยนะฮะเพลงเจ็บช้ำนะ ลูกชายอยากให้เล่นกีต้าเพลงนี้ให้
ฟังก็เล่นให้ฟัง ชุดคอสเพลย์ของลูกชายเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้
อย่างดีเพราะเป็นของที่ลูกชายรักมาก จากนี้ไปก็คง
ต้องพยายามเข้มแข็ง เพราะว่าลูกได้จากไปแล้ว แล้วก็ขอให้

เขาต้องการความอบอุ่นเขาอยากได้ยินพ่อเล่นให้ฟังผมเพิ่ง

รู้จากเพลงเพลงนี้ กว่าจะรู้อีกทีก็คือเขาต้องเอาชีวิต
เข้าใจหมดแล้วมันคือชีวิตของลูก ไปสวรรค์นะลูกนะ ค่ะคุณผู้ชมคะไปดู